อยู่แถวบ้านนะฮะอยู่ที่บ้านน้ำเข็มที่จังหวัดพังงา
เขาบอกว่าโอ้โหคือสิบสามปีก่อนเขาโดนซึนามิพัดกันไปเสียหายหนัก
แล้วณตอนนี้มันมีข่าวลือว่าอินโดมันเกิดซึนามิ
และไม่รู้ว่ามันจะกระทบมาถึงที่ประเทศไทยหรือเปล่า
เขาก็หวั่นเหมือนกันนะฮะล่าสุดมีการออกมายืนยันนะครับ
ว่าเรื่องของหอเตือนภัยยังคงใช้งานได้แล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวลกันไปนะครับ
ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดน้ำป่าไหลหลากลงไปที่จังหวัดกระบี่นะฮะ
ชาวบ้านก็ขนข้าวของหนีน้ำกันหลายครัวเรือนทีเดียวนะครับ
ไปดูที่กระบีกันก่อนคุณผู้ชมมันมีเรื่องของฝนตกหนักลงมาที่กระบี่
ก็ทำให้น้ำไหลไปท่วมบ้านเรือนในพื้นที่หกหมู่บ้านของอำเภอพรุเตียวครับ
หมู่บ้านของตำบลเขาดินอำเภอเขาพนม
และสามหมู่บ้านในตำบลเพ หลาของอำเภอครองท่อมเปิดได้
แล้วก็สี่หมู่บ้านในตำบลโคกยางอำเภอเหนือครองนะฮะ
น้ำป่าเนี่ยทะลักเข้าไปช่วงดึกที่ผ่านมานี่เอง
คือชาวบ้านกำลังนอนอยู่คุณผู้ชมและน้ำมาก็ไม่ทันตั้งตัว
พยพขนข้าวขนของหนีน้ำไม่ทันนะครับ
ถนนหลายสายก็ถูกน้ำท่วมไป
ทั้งนี้หลายจุดก็พบปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น
ไหลไปท่วมถนนสำหรับในการสัญจรหมู่บ้าน
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงสัญจรผ่านไปมาได้บ้างนะครับ
ส่วนที่จังหวัดสุราธานีนะคะ
เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานก็เร่งเข้าให้การช่วยเหลือ
ฟื้นฟูบ้านเรือนให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม

ตอนนี้น้ำเนี่ยเริ่มลดลงแล้ว
สำนักงานทางหลวงชนบทก็ได้นำเครื่องจักรเข้าซ่อมแซมผิวจราจรให้แล้วด้วย
ด้านป้องกันและสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานียังคงเตือนประชาชนในพื้นที่ภาคใต้อยู่นะคะ
เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโครนถล่ม
ปิดท้ายกันที่บ้านน้ำเข็มอำเภอตะกัวป่าที่พังงานะฮะตอนนี้เนี่ยชาวบ้านบางส่วนเขากลัว
เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็มีซึนามิเข้ามาที่อินโดนีเซียเนี่ย
ชาวบ้านในหมู่บ้านน้ำเข็มเนี่ยเขาก็ยังใช้ชีวิตกันปกตินะครับแต่ว่าคือก็มีข่าวมาก็เลยวิตกกังวลตอนนี้ก็ยังเชื่อมั่นในระบบเรื่องของสัญญาณเตือนภัยที่ติดตั้งในหมู่บ้านอยู่
ของนายสายันกิจมโนหัวหน้าป้องกันบรรเทาสาธารณภัยที่พังงา
ก็บอกว่าก็มีการตรวจสอบเตรียมความพร้อมตลอดเวลาเลยนะครับ
โดยการติดตั้งหอเตือนภัยในพื้นที่ต่างสิบเก้าหอเตือนภัย
ตอนนี้สภาพยังใช้งานได้และพร้อมใช้งาน
มีการทดสอบสัญญาณประจำสัปดาห์
ชาวบ้านมั่นใจและอย่าไปหลงเชื่อข่าวลือตามสื่อออนไลน
ว่าจะมีแผ่นดินไหวแล้วก็ซึนามินั้นพัดเข้ามาที่ชายฝั่งของพังงา

แล้วก็ถ้าเกิดมีข่าวเราก็จะอัปเดตให้ฟังด้วยนะครับ